เอาล่ะนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จะไปไหนเราก็มี อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำว่าจะพาคุณพ่อไปจะพาคุณแม่ไปจะพาญาติพี่น้องไปหรือจะพาคนรักไปก็ได้หรือจะไปคนเดียวก็ไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าจะพาไปชมทุ่งดอกทานตะวันตอนนี้บานสะพรั่งเลยค่ะที่นครราชสีมาขับรถไปกันนะคะที่ศูนย์ฝึกอืมอบรมและวิจัยทางการเกษตรตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองค่ะอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาคือไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะ
ที่นี่เขามีการจัดพื้นที่ภายในเนี่ยเป็นสวนเกษตรหนึ่งร้อยไร่ นี่สวยงามมากปลูกพืชนานาชนิดโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยด้านหลังสวนเกษตรร้อยไร่เนี่ยนะคะเขาปลูกต้นทานตะวันยักษ์นับ หมื่นหมื่นต้นบนเนื้อที่ห้าสิบไร่ ปลูกทานตะวันยักษ์ไว้เพื่โอ้โห ฮะ ครับ อเธอ เก้า พัน เก้า ร้อยเก้า สิบเก้าดอก กุหลาบ เหมือนเพลงแม่กับพ่อคุณนั่นแหละ เหมือนกัน เก้า พันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าดอกจะบ้าแล้วนะมัน ดอกกุหลาบ
หนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวชมมาถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลย คุณดูทานตะวันกับหน้าน้องเนี่ย เทียบกันนะดิฉันไม่ได้บอกน้องหน้าใหญ่บอกว่าดอกมันใหญ่มากนะคะ ดอกทานตะวันเนี่ยเทียบกับใบหน้าของคนเนี่ย ดอกทานตะวันใหญ่มากจริง ๆดอกเล็กเลยนิดเดียวนึกว่าครับอืม เอ อจริงๆครับแล้วถ้าเทียบกับหน้าผมล่ะ
สำหรับสวนเกษตร หนึ่งร้อย ไร่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากขึ้นทุกปี
เนื่องจากว่าเขามีการปลูกต้นทานตะวันยักษ์จำนวน ห้าหมื่น ต้น
ที่ได้รับการวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
จนได้ดอกที่มันมีขนาดใหญ่มากที่ที่ฉันบอกเนี่ยใหญ่กว่าดอกทานตะวันทั่วไป
เรียกว่าใหญ่กว่าหน้าคนอย่างที่บอกค่ะคุณ
เทียบกับหน้าคนที่ไปถ่ายใหญ่มาก

และที่สำคัญคือมันร่วงโรยช้าค่ะคุณ
ใช่ค่ะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเขาทำการปลูกต้นทานตะวันยักษ์ไว้ทั้งหมดห้ารุ่นนะ
รุ่นแรกเริ่มบานเต็มที่ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ อืม
ส่วนรุ่นต่อมาดอกจะเริ่มบานตามลำดับก็คือเรียงกันไป
แปลว่าเราเนี่ยจะได้เห็นดอกทานตะวันบานต่อเนื่องเรื่อยๆจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
โอ้โหคือมันจะไล่ออกดอกกันมาเรื่อย

ใครอยากจะไปถ่ายรูปสวยแล้วก็มีดอกทานตะวันยักษ์ลายล้อมแบบนี้นะคะ
ไปเที่ยวชมกันได้ที่สวนเกษตรหนึ่งร้อยไร่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมือง
ไม่มี ค่าใช้จ่ายนะจ๊ะจะบอกให้ ไปได้เลยนี่สวยงามมากนะคะ ฟรี อืม
แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ
หน้าหนาวแบบนี้ก็มีดอกไม้สวยให้ได้ไปเที่ยวชมไปถ่ายรูปกันหลายต่อหลายที่
นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะให้ลองไปกันดูเพราะว่ามันเดินทางง่ายสะดวก
และที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมด้วย ไปถ่ายรูปกันได้เป็นครอบครัวสวยงาม ครับ
ย้ำเลยนะว่าเที่ยวชมฟรี ฟรี